แต่จริงๆแล้วเลือดแท้เราคือนักธุรกิจ

พอเราเป็นนักร้องเนี่ยเราได้พรีเซนเตอร์ก้อนแรก

แล้วก็ให้แม่ตามตามภาษาเด็กผู้ชายคนไทยที่รู้สึกว่า

ให้ไปสองแสนแล้วก็เก็บเอาไว้ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยแสนหนึ่ง

เป็นเหมือนก้อนที่เราไว้เรียนรู้ชีวิต

ขายเสื้อผ้าเนี่ยได้ได้เดือนหนึ่งเป็นล้าน

แต่อยู่ๆก็มีภาวะการเมืองปิดราชประสงค์

คือช่วงนั้นก็คือที่เคยเล่าหลาย ๆ ที่เลยว่าผมอยากตาย

ประมาณหกปีเต็มๆที่ผมนั่งใช้หนี้

ความต้องการของของประชาชนยุคนี้ที่
ทุกอย่างเร่งรีบต้องได้ทันทีอะไรเงี้ย

มันสามารถทำให้ทุกอย่างมัน

กลายเป็น panic ของคนในประเทศ

บนประเทศนี้หรือแม้กระทั่งโลกใบนี้

อยู่ๆวันหนึ่งก็โพสต์เรื่องป้ายโฆษณาขึ้นมา

เขาก็เหมือนตั้งคำถามในอินเทอร์เน็ตว่า

วันที่เพจนั้นโพสต์ถามผม

พอเข้าไปในห้องตรวจเนี่ย

เราทำถูกต้องนะ

แต่ถ้าคนที่โดน social bully

วันนี้มันมีระเบิดเวลาของมันอยู่
เงินที่เก็บมาทั้งหมดในชีวิตเนี่ย

เพราะว่าคนไทยรู้สึกว่า
มันยังไม่ชัดเจนในเรื่องอาหารเสริม

ไอ้โพสต์โพสต์เดียวของอินเทอร์เน็ตจริงๆเหรอวะ

อยากฆ่าตัวตายแล้วมีใจสู้ไปบวช

เออเนี้ยเป็นคำถามในหัวผมตลอด

เราจะไม่ไม่เสียสมาธิตรงนี้

วันหนึ่งชาวเน็ตในประเทศไทยเนี่ย

เป็นวิวัฒนาการของโลกอินเทอร์เน็ต

ก็เริ่มมาจากตึกนี้แหละ

แล้วก็ บริหารงานทุกแผนก
วันนี้เราก็จะมีประมาณ เจ็ดแปด แผนก
บอร์ดบริหารทุกคนก็กระจายทำงานตามหน้าที่

หรือถ้าเกิดงานไหนที่ หนักเกินไป

เพราะว่าถ้าเรายืนนานๆประมาณครึ่งชั่วโมง

ก็จะชอบโต๊ะนี้ที่สุด

ก็น่าจะเป็นธุรกิจที่
มั่นคงมากกว่าเดิมจากที่มั่นคงอยู่แล้ว

แก่นของโลกออนไลน์คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่า

โลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะนำหน้าเราเสม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมั่นใจในวันนี้
มันอาจจะไม่มีอะไรเลยในวันพรุ่งนี้ก็ได้